คุณผู้ชมพามาติดตามคดีของบอสวรยุทธ์กันต่อ
มีความคืบหน้าหลายอย่างของการทำงานของคณะกรรมการ
คณะกรรมการตำรวจเมื่อวานก็มีการสรุป สิบ ข้อบกพร่อง
ของผู้ที่ทำการสืบสวนสอบสวนในคดีบอสตั้งแต่ปี ห้าห้า
ส่วนคณะกรรมการของอาจารย์วิชามหาคุณวันนี้ก็จะให้นายเนธนาคศุกร์
รองอธิบดีอัยการสูงสุดรองอัยการสูงสุดเข้าชี้แจง
เพราะว่าตอนนี้นายเนธเดินสายเข้าชี้แจงต่อเนื่อง
เมื่อวานไปที่คณะกรรมาธิการของสภาผู้แทนรัศดร
แล้วก็วันนี้ก็จะไปที่คณะกรรมการของอาจารย์วิชามหาคุณนะครับ
แล้วก็เมื่อวานนี้นะฮะหลังจากที่คุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์
ได้รับฟังการชี้แจงของนายเนธนาคศุกร์แล้ว
คุณชูวิทย์ออกมาโพสต์ โพสต์ในโลกโซเชียล
ในหัวข้อนี้คุณ ในหัวข้อที่ว่า
การร้องขอความเป็นธรรมคดีของนายบอส
จากฝั่งของนายบอสเองที่เคยไปร้องขอความเป็นธรรม
จากกรรมาธิการของสนชนะครับ
ปรากฏว่าแป๊กไปสิบสามครั้งแต่ปังครั้งที่สิบสี่
เพราะใครมีคนเดียวที่กล้าสั่งไม่ฟ้อง

นี่คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตนะคุณโพสต์มาเยอะมากเลยนะฮะ
โดยโพสต์บอกว่าวันนี้ไปพบคณะกรรมาธิการกฎหมาย
การยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนที่มีนายศิระเจนจาคะเป็นประธาน
ดูแล้วก็ถ้าจะงานยุ่งเหมือนกันเพราะว่าเช้าก็เรื่องบอสบ่ายก็เรื่องบ่อนนะครับ
แต่ทีนี้ครับรองอายการสูงสุดนายเนธนาคศุกร์มาตอนเช้า
แต่ท่านไม่ได้พูดเรื่องนี้ที่ผมกำลังจะโพสต์
ให้ทุกคนได้รับทราบเรื่องราวกันนะฮะ
คือคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตเนี่ย พูดถึงเรื่องของการที่
ทนายของนายบอสวรยุทธ์ไปยื่นร้องขอความเป็นธรรม
ในชั้นกรรมาธิการของสนชนะครับ
เพื่อให้พิจารณาในส่วนของคดี
แล้วเรื่องของการยื่นขอความเป็นธรรมต่ออายการสูงสุด
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รวม สิบสี่ ครั้ง
โดย สิบสาม ครั้งแรกก็มีรองอายการสูงสุด
รวมสี่คนที่ไม่ได้ชื่อว่าเนธนาคศุกร์

ครั้งที่หนึ่งเป็นใครยื่นต่ออายการที่รับผิดชอบคดี
ยื่นต่ออธิบดีอายการที่เป็นผู้บังคับบัญชา
ของอายการคดีนั้นยื่นต่ออายการสูงสุด
ครั้งที่หนึ่งวันที่หนึ่งเมษาห้าหกอะไร
อายการสูงสุดเป็นใครรองอายการสูงสุดเป็นใคร
แล้วก็ไล่เลียงลำดับมาเลยครั้งที่สองครั้งที่๓
จนกระทั่งครั้งที่สิบสามและมาถึงครั้งสำคัญ
คือครั้งที่สิบสี่นะครับโดยครั้งที่สิบสี่เนี่ยนะฮะได้มีการยื่น
ยื่นเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพัน
อายการสูงสุดคือวงศกุลกิติพรมวงศ์

คือนายเนธนาคศุกร์ น่าสนใจไหมล่ะตรงนี้นะครับ
ในเรื่องขอให้สอบพลอากาศโทจักริดถนอมกุลบุตร
และนายจารุชาติมาสทองประเด็นความเร็ว
ในขณะขับขี่รถยนต์ของบอส
แล้วผลคือได้เรื่องครับนายเนธนาคสุขนะฮะ

ทั้งที่สิบสามครั้งที่ผ่านมาในการร้องขอความเป็นธรรมต่ออายการสูงสุดนะฮะ
ก็มีทั้งอายการสูงสุดและรองอายการสูงสุดรวมสี่คนไม่อนุญาต
แต่มาครั้งสิบสี่ปังนายเนธนาคศุกร์อนุญาต
คุณชูวิทย์ก็เลยบอกว่าคุณก็ลองคิดเอาเอง
เรื่องการทำหน้าที่ของนายเนธนาคศุกร์ว่าเป็นอย่างไร
ให้คนที่ติดตามข่าวสารคิดเอาเองละกัน
นี่นะฮะคุณชูวิทย์ยังระบุด้วยนะครับ
เมื่อจบแบบนี้สถาบันอายการเสียหายจบเหไปด้วย
ที่เอามาเล่าให้ฟังเนี่ยเพราะดุลยพินิษฐ์ของอายการในครั้งที่สิบสี่
คือครั้งของรองอายการสูงสุดนายเนธนาคศุกร์มันเปลี่ยนไป
ทั้งที่พยานหลักฐานปรากฏเป็นของเดิมมาก่อนแล้วทั้งสิ้น
ดังนั้นเรื่องนี้จึงอยู่ที่ดุลพินิษฐ์ของใครจะเห็นอย่างไร
จริงน่าจะบอกไปเลยว่าอายการคนอื่น
ใจไม่ถึงเท่ากับรองเนธหรือเปล่าที่ท่านกล้าสั่งไม่ฟ้อง
ต้องยอมรับว่าท่านใจถึงพึ่งได้ของแท้แน่นอน
นี่น่าจะเป็นการเชิงประชดนะนะครับ
คุณผู้ชมฮะลองเข้าไปอ่านดูนะ
การโพสต์ของคุณชูวิทย์เพราะยาวมาก
คุณผู้ชมจะได้รู้เลยสิบสี่ครั้งที่ผ่านมา
ในการที่ทางฝั่งของผู้ต้องหาคือนายบอส
ยื่นขอความเป็นธรรมต่ออายการสูงสุดตั้งแต่ปีห้าเจ็ดถึงปีหกสอง

ทีนี้คุณผู้ชมคะทางด้านคณะกรรมธิการตำรวจ
สภาผู้แทนรัศดรเนี่ยก็พูดถึงกรณีนี้เหมือนกันนะ
เรื่องของการพิจารณากรณีไม่สั่งฟ้องในบอสวรยุทธ์เนี่ย
หลังจากนี้เนี่ยทางคณะกรรมธิการตำรวจบอกว่า
ก็จะต้องส่งรายงานไปยังประธานสภาพผู้แทนรัศดร
แล้วก็เดี๋ยวจะต้องมีการนำพวกข้อสังเกต
เสนอถึงนายกเสนอถึงกรรมการ
ชุดของนายวิชาที่นายกตั้งขึ้นมา
แล้วก็บอกด้วยนะบอกว่าถ้าเกิดว่ามันปรากฏข้อได้จริง
ว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ว่าจะเป็นพนักงานสอบสวน
หรือว่าทางอายการเองสั่งไม่ฟ้อง
นายวรยุทธ์อย่างไม่ชอบด้วยกฎหมาย
อันนี้จะไปเข้าข่ายความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่ง
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางกรรมธิการก็เห็นว่า
ควรให้มีการดำเนินคดีเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของศาล
แล้วถ้าเกิดว่าสารมีการพิจารณาแล้ว
แล้วเห็นว่ามีความผิดก็อาจจะส่งผลให้คำสั่งไม่ฟ้องนี้

ซึ่งเรื่องนี้จะต้องมีการสอบสวนพิจารณาสั่งคดีใหม่อีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าเอาจริงตอนนี้คณะกรรมธิการตำรวจ
เขาก็มีการประชุมกันต่อเนื่องมาตลอด
แล้วก็มีการให้ข้อมูลมีการออกมาชี้แจงถึงเรื่องนี้ด้วย
ก็ทางด้านของคณะกรรมการตำรวจนะฮะก็เปิดเผยออกมา
นะครับว่าพบตรพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
มีคำสั่งเพิ่มเติมสามข้อคือหนึ่ง.
คำสั่งให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวน
พลตำรวจโทเพิ่มภูมิชิดชอบผู้ช่วยพบตร.
ว่าการไม่แย้งคำสั่งไม่ฟ้องของพนักงานอายการ

ก็บอกว่าพลตำรวจโทเพิ่มภูมิไม่บกพร่อง
เรื่องที่สองคือให้ตั้งชุดพนักงานสอบสวน
ทำคดีนี้ใหม่ก็คือการบรื้อคดีแหละ

และข้อสามคือมีตำรวจสิบเอ็ดนาย
ที่เคยสอบคดีนี้มีกี่คนที่โดนลงโทษไปแล้ว
และมีกี่คนที่ยังไม่โดนลงโทษ

ตำรวจที่มีการทำผิดตำแหน่งสูงสุด
คือระดับรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
แต่ยังไม่ขอเปิดเผยว่าเป็นใคร

ยังพูดถึงกรณีของพันธ์ตำรวจเอกธนสิทธิ์แตงจันทร์

พิสูจน์หลักฐานตำรวจด้วยนะฮะ
ว่ามีใครไปกดดันพันธ์ตำรวจเอกธนสิทธิ์หรือเปล่า

พันธุ์ตำรวจเอกธนสิทธิ์ยศปัจจุบันนี้นะคะ
เคยให้การไว้ตอนกันยาห้าห้า

และทีนี้พอมาสองมีนาห้าเก้า ครับ

ล่าสุดก็คือบอกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อีก
และตำรวจชั้นผู้ใหญ่ที่สั่งให้กลับคำให้การ

เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวเราต้องไป
อาจารย์สุภาพวิเคราะห์ถึงเรื่องนี้กัน
ติดตามกับอาจารย์สุภาพได้ในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะคะ

สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ

เราได้ติดตามข่าวมาหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์
วันนี้วันปิดท้ายสัปดาห์
เราควรจะได้สรุปประเด็นให้เข้าใจง่ายๆยังไงบ้าง
เมื่อกี้ฟังจากคุณชูวิทย์แล้วก็ อีกด้านหนึ่ง
แต่ว่าอีกด้านหนึ่งเมื่อวานนี้ในกรรมธิการในสภาสองสามชุดเขารวมกัน
คนสำคัญที่คุณชูวิทย์เอ่ยถึงคือคุณเนกนาคสุข อัยการ

คุณเนธอธิบาย ชี้แจงโดยสรุปก็คือว่า
การพิจารณาสั่งไม่ฟ้องในคดีนี้
สั่งตามที่พนักงานสอบสวน รวบรวมไว้ทั้งหมด
ไม่มีข้อเท็จจริงนอกสำนวน แต่อย่างใด
ซึ่งมีเอกสารหลักฐานระบุความเห็นสั่งไม่ฟ้องไว้ชัดเจนมาก
ขยายความก็คือว่า ในสำนวนที่ตำรวจทำไปเนี่ย

หนึ่ง ขับรถไม่เร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด

ไม่ได้มีสารเสพติดไม่ได้ขับขณะเมา
สามรถนายดาบวิเชียนตัดหน้าอันนี้ก็ทราบกันมาเป็นตลอด
เรื่องความเร็วของรถเนี่ย อันนี้น่าสนใจครับ
คุณเนธบอกว่าหลังมีการร้องขอความเป็นธรรมจากจำเลยคือนายบอส
ปรากฏว่าผู้ให้ความเห็นเรื่องความเร็วรถ คือ พันตำรวจโทธนสิทธิ์แตงจันทร์
ยศในขณะนั้นเนี่ยพันตำรวจโทธนสิทธิ์แตงจันทร์เขาทำงานที่ไหนครับ
อยู่กองพิสูจน์หลักฐานหน้าที่เขาเลยครับ พันตำรวจโทธนสิทธิ์แตงจันเนี่ย
มาเปลี่ยนคำให้การ ว่า ในสำนวนสอบสวนเดิมเนี่ยที่ว่าความเร็วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย
จริงแล้ว ไม่ถึงจริงแล้วไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
นี่ แล้วก็มีพยานบุคคลมาสนับสนุน พันตำรวจโทธนสิทธิ์อีกสองคน
คือพลอากาศโทคนหนึ่งแล้วก็ที่เสียชีวิตไปแล้วคนหนึ่งนั่นแหละมาสนับสนุนว่า
ความเร็วไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบุด้วยซ้ำไปคือเจ็ดสิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ฉะนั้น เมื่อความเร็วรถเป็นปัจจัยหลัก พยานสอนปากมาให้การตรงกัน
นี่คือเหตุผลที่นายเนธบอกว่าจึงสั่งไม่ฟ้อง
มีคำถามตามมาทันทีเลยครับว่า แล้วที่พันตำรวจโทธนสิทธิ์แตงจันทร์
ตอนนี้ยศพันตำรวจเอกแล้วนะครับ ทำไมถึงเปลี่ยนความเร็ว ในสำนวนจากร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
มาเหลือ เจ็ดสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง
มีคำตอบ มีคำอธิบายจากพลตำรวจโทจารุวัฒน์ไวยสยะ
ผู้ช่วยผบตรที่ไปให้ปากคำกับกรรมธิการเมื่อวาน
ท่านผู้ช่วยพบตรบอกว่าได้รับคำชี้แจงว่า
ไม่มีใครกดดัน ให้พันตำรวจโท
ธนสิทธิ์ไปเปลี่ยนแปลงความเร็ว

พันตำรวจตนสิทธิ์เคย คิดจะไปให้การในเรื่องวิธีคำนวณอยู่เหมือนกันว่า
ทำไมมันร้อยเจ็ดสิบเจ็ดตอนแรกแล้วก็เหลือเจ็ดสิบหกตอนหลังเนี่ย
แต่ว่า ปรากฏว่าพนักงานสอบสวนบอกว่าคดีหมดอายุความไปแล้ว
พันตำรวจโทษธนสิทธิ์ จึงไม่ได้ไปให้การเพิ่มเติม

เอาทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจเพิ่มเติมก็คือว่า
ข้อมูลคำนวณความเร็ว
ว่า ความเร็วไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย

ตอบว่ามาจากอาจารย์คนหนึ่งชื่อสายประสิทธิ์

อาจารย์ประสิทธิ์โผล่มายังไงครับเนี่ย
คำตอบก็คือพันตำรวจเอกธนสิทธิ์บอกว่า

นำอาจารย์ สายประสิทธิ์มาพบ
แล้วถามว่าทำไมถึงเชื่อถือในอาจารย์สายประสิทธิ์คนนี้
คำตอบที่พันตำรวจเอกธนสิทธิ์ตอบก็คือว่า
เพราะเห็นว่าเป็นครูบาอาจารย์

คนก็ถามย้อนกลับทันทีอ้าว
แล้วอาจารย์ดรสทนวิจารณวรรณลักษณ์เนี่ย
ที่อยู่คณะ วิทยาศาสตร์หรือคณะวิศวะของจุฬาเนี่ย
นั่นก็เป็นครูบาอาจารย์เหมือนกันแล้วเขาให้
คำนวณให้มาตั้งแต่ต้นว่า
เจ็ดสิบเจ็ด เอาแล้วทำไมไม่น่าเชื่อถือเหรอ
อันนี้คือคนงง คนงง

คล้ายกับว่ามันมีเรื่อง

มีประเด็นหนึ่งที่เป็นคำถามจากสังคม
ตำรวจที่เกี่ยวข้องกับชุดสอบสวนชุดนี้
หรือว่าควรจะได้รับโทษยังไงบ้าง

จารุวัฒน์ผู้ช่วยผบตรตอบครับ
คำตอบของผู้ช่วยพบตรก็เป็นหัวข่าว

ชงจักรทิพย์ ฟันสิบสี่ตำรวจ

พ่วงรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลด้วย

ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่

จากพลตำรวจโทจารุวัฒน์อย่างนี้

พบตำรวจที่มีส่วนกับการกระทำความผิด

คือระดับรองผู้บัญชาการ
แต่ไม่สามารถเปิดเผยได้

อันนี้ก็ตรงกันกับที่คุณบุ๊ครายงานไปแล้ว

ที่เปิดเผยไม่ได้เพราะตนไม่ใช่คณะกรรมการทางด้านวินัย
แต่ว่าอย่างไรก็ตามภูมิกับสนทองหล่อในขณะนั้น
จะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้
เพราะอยู่ในฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวน
อย่างไรก็ตามผู้ที่จะเข้าข่ายจะต้องถูกสอบวินัย
และดำเนินคดีตามป อาญามาตราหนึ่ง
ทั้งหมดเนี่ยเป็นพนักงานสอบสวนชุดเก่าสิบเอ็ดนาย
และชุดใหม่สามนายนี่คือเรื่องที่จะเสนอให้ผบตรดำเนินการ
ตรงนี้มีคำถามว่า ท่านจะเอากันจริงไหมล่ะครับ
ผมกลัวว่า ตอนนี้ก็ตอบอย่างนี้
พอไปสักพักหนึ่ง ก็รูปหน้าปาจมูกกัน
และสุดท้ายขึ้นมา ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น

ตอนนี้ก็เหมือนกับเล่นลิเกหลอกประชาชนไปบางส่วนก่อน
อย่าลืมนะว่า มีคนเอาพฤติกรรมของ ตำรวจชุดนี้ไปร้องปปชมาแล้ว
ปปชตัดสินแล้ว ทำผิดวินัยสถานเบาโทษแค่ภาคทัณฑ์เท่านั้นเอง
นี่เรื่องใหญ่ขนาดนี้นะโทษแค่ภาคทันเท่านั้นเอง
ทีนี้มาปิดท้ายด้วยการ รื้อคดีใหม่
คำว่ารื้อคดีใหม่เนี่ยเป็นสำนวนชาวบ้านพูด แต่จริงๆในภาษาของทางราชการก็คือสั่งคดีใหม่
เมื่อวานนี้พันตำรวจเอกวิรุธสิริสวัสดิบุตรก็อธิบาย ว่าไม่ใช่ว่ามาสอบอะไรกันใหม่นะ
สำนวนเดิม ที่ทำไว้นั่นแหละแต่ว่าให้เพิ่มหลักฐานใหม่เข้าไป
สองเรื่อง คือหนึ่งความเร็วรถ ที่อาจารย์อีกคนหนึ่งบอกเจ็ดสิบหกอีกคนหนึ่งบอกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ย
พ่วงความเร็วรถเป็นหลักฐานใหม่เข้าไปด้วย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เพิ่ม ผลการตรวจเลือดของโรงพยาบาลรามาเข้าไปด้วยว่ามี สารบางตัวคล้ายๆสารโคเคนอยู่ในเลือดของนายบอส
เพิ่มสองส่วนนี้เข้าไป ไม่ใช่สอบใหม่
คำอธิบายก็คือว่า เมื่อเพิ่มเข้าไปใหม่ของเก่าก็ยังอยู่
มันก็ขึ้นอยู่กับว่า ในการสอบสวนหาข้อเท็จจริง ศาล ศาลจะว่ายังไง
ศาลจะเชื่อว่าความเร็วเจ็ดสิบหกกิโลเมตรถูกต้องหรือเชื่อว่า ความเร็วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกิโลเมตรถูกต้อง
อันนี้ ขึ้นอยู่กับศาล
พยานบุคคลสองปากที่มาให้การ
ว่าขับรถตามกันไปแล้วก็คิดว่าความเร็วไม่ควรจะเกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย
สำนวนนั้นก็ยังอยู่พยานนั้นก็ยังอยู่
อธิบายง่ายก็คือว่าถึงแม้จะรื้อคดีใหม่หรือสั่งคดีใหม่
จำเลยนายบอสและทนายความก็สู้คดีได้ต่อ
ไม่ใช่รื้อคดีใหม่แล้วสั่งคดีใหม่จะผิดผิดอย่างเดียวนะไม่ใช่ สั่งคดีใหม่ก็
ผมถามพลตำรวจเอก วิรุธว่า ฝั่งจำเลยคือนายบอสเนี่ย เขาก็สู้เต็มที่ต่อตามหลักฐานของเขาแล้วเขาก็จะร้องขอความเป็นธรรม ได้ต่อเหมือนเดิมกับใช้เทคนิคที่
ยทำกันมาเคยร้องขอความทำกันมาร้องสิบสามครั้งสิบสี่ครั้งอย่างที่คุณชูวิทย์มาว่า เขาก็มีสิทธิ์ของเขาอยู่
ฉะนั้นเรื่องนี้ยังไม่จบหรอกครับ ถึงจะมีการรื้อคดีใหม่
สั่งคดีใหม่ ก็ต้องรุ้นต้องรอกันต่อไปว่า
ความจริงและความเป็นธรรมที่ชัดเจนมันคืออะไร
แต่ว่าอย่างน้อยเรื่องของบอสก็จะต้องพักกันไว้ชั่วคราวในช่วงวันศุกร์นี้
ส่วนความเป็นไปอย่างอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยที่มาขีดเส้นใต้เมืองไทย
แล้วก็ติดตามคดีของบอสนะฮะยังคงร้อนแรงอยู่นะสำหรับคดีนี้นะฮะ
คุณผู้ชมก็ชอบก็ติดเกาะติดข่าวนี้ตลอดเลยนะคะ